หน้าโรงพักเนี่ยมันจะต้องสงบเรียบร้อยใช่ไหม

ใช่แล้วจะไม่มีใครกล้าไปหือกล้าไปงัดกันหน้าโรงพัก
แต่ข่าวนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าที่จะเปิดให้ดูต่อไปเนี้ย
ฝั่งหนึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นรายเดอร์ที่เรียกจากแอปนั่นแหละ
เลาะกันอีกแล้วเหรอ ทะเลาะกันคุณฝั่งหนึ่งมีมีดฝั่งหนึ่งมีขวดค่ะ
เอ้าเลือดออกไหมเนี่ย ครับ
คนไหนหนุ่ม ออกไปเรื่อยไปคุยไปคุยไปคุยไอ้วางของ ออกมาเลยมึงท้าทายอะไรนะเป็นไร นี่หน้าโรงพักนะเว้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ประโยคสุดท้ายที่ออกมาเลยมึงท้าทายอะไรกันนี่หน้าโรงพักนะเว้ย
นั่นคือตำรวจไม่ไหวแล้ว ตำรวจพูดคือตอนแรกนะเนี่ยอะไรนะ
รายเดอร์กับวินมอเตอร์ไซค์ทะเลาะกันเองอยู่หน้าโรงพักตำรวจอุตส่าห์

พอเอามาในโรงพักเอ้ายังตามมาท้าทายกันอีกตำรวจก็เลยเหลืออดฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งเสื้อลายสก๊อตเนี่ยเป็นรายเดอร์
แล้วฝั่งวินมอเตอร์ไซค์โอ้โหแล้ววินมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่คนเดียวไง
คือแบบว่ามีพี่วินมาอยู่ด้วยแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่าฝั่งเสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะเขาขี่โบ๊ทเกือบจะปะทะกันแล้ว
แล้วตรงนี้คือสพเมืองพัทยาค่ะที่ชนบุรีนั่นแหละ
ถนนตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะนะคุณนะ
แล้วก็ที่พัทยาจะมีปัญหานี้บ่อยนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปหรือโบ๊ทกับวินมอเตอร์ไซค

ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยแต่ว่าแหมคนเห็นเหตุการณ์ก็ไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกเริ่มนะ
คือเขาบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงหน้าโรงพัก
ฝั่งหนึ่งมีดฝั่งหนึ่งขวดเบียร์ขวดแก้วนะคะเข้ามาลักษณะจะทำร้ายวินมอเตอร์ไซค์ก็
ก็ตกใจอะจังหวะช็อตนั้นนะคะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ต้องรีบวิ่งไปที่โรงพักบอกตำรวจก่อน
คุณตำรวจคุณตำรวจนี่หน้าโรงพักจะตีกันแล้วรีบมาระงับเหตุหน่อย
เขาไม่เกรงใจพี่ตำรวจเลยฮะช่วยลงมาดูหน่อย
เดินกี่ก้าวถึงโรงพักแล้วไอ้ที่วงไว้นั่นน่ะเป็นอาวุธได้หมดเลยนะ

ทีนี้ตำรวจสพเมืองพัทยาก็ดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่าย
ข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาสแล้วก็พกอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

ลูกค้าที่มาใช้บริการที่วิน
หรือว่าลูกค้าที่เรียกผ่านทางแอปโบ

จะท้าทายอะไรกันนักหนาที่หน้าโรงพักนะ

เอาแค่คุณน้ำแข็งเกริ่นมาตอนต้นนะ

ใช่เรื่องทะเลาะระหว่างโบ๊กับ

ตำรวจไประงับเหตุได้ก่อนนะคะ